สวัสดีครับยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับสถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรา

กรมบุตุนิยมพัทยามีการประกาศเตือนเรื่องของ
ความแปรปวนสภาพอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองในของเรา

และหลังจากนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นอีกเป็นระยะนะครับ

ปัจจัยหลักยังคงเป็นตัวเดิมนะครับ
ทำให้เกิดฝนตกต่อเนื่องมาหลายต่อหลายวัน
โดยเฉพาะบริเวณตอนบนตอนกลางของประเทศไทย
เนื่องมาจากการก่อตัวของแนวร่องฝนแบบนี้นะครับ
ฝั่งพม่านะครับข้ามเมืองไทยของเรามา
ยังบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนตรงหย่อมความกดอากาศตรงนี้
ซึ่งในอนาคตมีการคาดการณ์ว่าจะพัฒนาต่อไป

แล้วก็เคลื่อนเข้าสู่จีนต่อไปนะครับแน่นอน
ชื้นเหล่านี้พอมาปะทะตามแนวภูเขาต่างที่อยู่ติดกับประเทศลาวของประเทศไทย
ก็จะทำให้เกิดการกลั่นตัวกลายเป็นฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
สิ่งสำคัญครับการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้
ที่หลังจากนี้มีการพัฒนาความระลมมากยิ่งขึ้น
ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นด้วยนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าในวันพรุ่งนี้ความชื้นต่างเหล่านี้
กลุ่มฝนต่างเหล่านี้จะมีบทบาท
ต่อสถานการณ์ฝนฟ้าอากาศของเมืองไทยของเราตรงจุดไหนบ้าง

จุดที่ต้องระวังสถานการณ์ฝนก็ประกอบไปด้วย
จังหวัดเชียงรายพยาวแพร่น่านตากกำแพงเพชรสุโขทัยแล้วก็อุตรดิตถ์นะครับ
ทางตอนล่างของภาคเหนือก็พิสุนโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ
ส่วนภาคอีสานครับหนองคายบึงกาลสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานี
ส่วนภาคกลางนะครับจังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาฏนครสวรรค์สละบุรีลบบุรี
ภาคตะวันออกนะครับนครนายกฉะเชิงเซาปราจีนบุรีสะแก้วจันทบุรีและตราด
ส่วนภาคใต้จุดที่ต้องระวังในฝั่งอ่าวไทย
ชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชระนอง
ส่วนในฝั่งอันดามันพังงาภูเก็ตแล้วก็กระบี่
ทะเลในฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตร
ดังนั้นชาวเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วย
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
เฉพาะช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นนะครับ

วันสิ้นสุดของประกาศรอบนี้ก็คือวันที่
แต่ว่าหลังจากนี้มีอีกนะครับจะเป็นวันไหนนั้นช่วงไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ